ความเคลื่อนไหวของการสัญหากุญสือทีมชาติไทยคนใหม่
จะยังไม่มีการยืนยันนะครับจนกว่าจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ
แต่ก็มีรายงานนะครับว่าที่กุญสือทีมชาติไทย
ความคืบหน้าการสัญหากุศือทีมชาติไทยคนใหม่
ที่คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในสัปดาห์หน้า
หลังจากที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

เปิดเผยว่าขณะนี้ใกล้จะได้ตัวกุญสือคนใหม่แล้ว
ล่าสุดในโลกโซเชียลนะครับก็ได้มีการคาดการณ์ถึง

ที่มีโอกาสที่จะจดปากกาเซ็นสัญญากับทีมชาติไทยนะครับ
ตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้
ส่วนคนที่สองนะครับก็คืออากิระนิชิโน
กุญสือชาวญี่ปุ่นที่มีข่าวลือหนาหูในโลกโซเชียลว่า

นำทีมญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซียนะครับ
ส่วนคนสุดท้ายนะครับเป็นโค้ชชาวสเปนที่ชื่อว่า
ยูเซบิโอชาคริสตันนะครับที่เคยมายื่นโปรไฟล์ก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ
ทางนี้กุญสือคนใหม่คาดการณ์ว่าจะเดินทางไปชมเกมไทยลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ

จะเดินทางไปชมเกมระหว่างแบงคอกยูเนเต็ด

ขณะที่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ
จะเดินทางไปชมคู่ชนบุรีเอฟซี
เจอกับทีมจ่าฝูงบุรีรัมยูไนเต็ดครับ
ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
ได้เปิดตัวนักเตะรายล่าสุดนะครับ
เพื่อเสริมทีมลุยศึกไทยลีกในเล็กที่สอง
จากชาเวสทีมในลีกโปรตุเกต
ซึ่งถือเป็นโคต้าต่างชาติคนสุดท้ายของทีม
จะช่วยเติมเต็มเกมในแดนกลางให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น

จะช่วยทีมในเรื่องของการจบสกอร์ที่มีความเฉียบคมมากขึ้น
ส่วนเรื่องการเสริมทีมหลังจากนี้นะครับ
นายรณฤทธิกล่าวว่ายังไม่ใช่นักเตะรายสุดท้าย
และจะยังมีผู้เล่นไทยเข้ามาเสริมทีมในบางตำแหน่ง
ถือเป็นการเสริมทัพผู้เล่นในเล็กที่๒
ไปเยือนประจวบในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ครับ